เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
สวัสดีค่ะได้เวลามาเจอกันนะคะ
ไปพร้อมๆกันในรูปแบบของพอดแคสต์

วันนี้เรามาเจอกันอยากจะชวนให้ฟังกันด้วยนะคะ
เผื่อว่าใครก็ตามที่อยากฝากคำถามบ้าง
ส่งเรื่องราวของตัวเองนะคะส่งมาเป็นอีเมลก็ได้ค่ะ

ทุกอาทิตย์เลยค่ะจะมีเรื่องราวดีเรื่องของความรัก
ชีวิตของคนอื่นให้วิธีคิดที่ดีกับเราเสมอนะคะ

ในช่วงของโควิด สิบเก้า ในอเมริกา
ช่วงเวลาที่เราใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นกับคู่สามีภรรยา
เราถึงได้ค้นพบว่าเรากลับมีปัญหา
อุปนิสัยบางอย่างทำไมเราเพิ่งมาเห็นว่า
คู่รักของเราเป็นแบบนี้เป็นไปได้ไหม
ที่เราเริ่มต้นใช้เวลาในการคบกันน้อยไปก่อนแต่งงาน
ต่อไปนี้เราจะใช้เวลาในการดูใจให้นานขึ้น
แต่เอาจริงนะคะในช่วงของการดูใจเนี่ย
เรื่องที่เป็นความเชื่อของคนเอเชียเราเชื่อเรื่องนี้มานานแล้วนะคะ
เคยพูดอยู่เสมอในรายการค่ะใช้เวลาในการดูใจให้นาน
จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการทำใจซึ่งใช้เวลานานกว่ามากในภายหลัง
พอดูใจกันแป๊บเดียวแน่นอนค่ะหลายสิ่งหลายอย่าง
แรกมาเจอกันก็จะหันมุมที่สวยที่สุดเข้าหากัน
ต้องอยู่ด้วยกันสักพักอะค่ะถึงจะได้เห็นความเป็นตัวตนของตัวเอง
มากยิ่งขึ้นทั้งฝ่ายเขาและฝ่ายเรา
อเมริกาเพิ่งค้นพบนะคะ และเขาบอกว่าตอนนี้นะ
ส่วนใหญ่แล้วคู่รักอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปี
เขาจะเริ่มมีการดูใจที่นานขึ้นโดยเฉลี่ยหกปีครึ่งก่อนแต่งงาน
เพื่อที่จะทำให้ปัญหาหลังแต่งงานน้อยลงนะคะ
วันนี้มีคำถามที่เป็นคลิปคำถามส่งเข้ามา
เป็นเรื่องของการใช้เวลาในการดูใจกันค่อนข้างสั้นค่ะ
แล้วอะไรเกิดขึ้นบ้างหลังจากที่เพิ่งคบกันไปสองเดือนลองฟังดูค่ะ
วัสดีครับพี่อ้อย ผมมีเรื่องอยากมาปรึกษาครับ คือผมเป็นคนที่ไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลยครับ แล้วก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมก็เข้าไปเล่นแอปแอปหนึ่งนะครับผมแล้วก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งก็คุยกันถูกคอดีครับแล้วไม่นานก็ตัดสินใจคบเป็นแฟนกันครับ ตอนที่คบกันก็ปกติทุกอย่างนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แต่ว่าพอหลังจากที่คบไปได้ประมาณสักสองเดือนเนี่ย แฟนก็บอกกับผมว่าแฟนเก่ากลับมาหา
ซึ่งผมช็อกมากตรงที่ว่าเขามาบอกกับผมว่า
เขากับแฟนเก่าเนี่ยยังไม่ได้เลิกกันนะพี่
ซึ่งแฟนเก่าก็ยังคอยทักมาคุยกับเธอนะ
ก็ยังไปกินข้าวยังไปรับไปส่ง
แล้วก็ที่หนักจริงๆที่ผมรับไม่ได้คือ
เขาย้ายมาอยู่ด้วยกันครับผม
ผมเนี่ยกลัวแฟนผมและแฟนเก่ากลับไปคืนดีกันมากเลยพี่
ผมก็เลยย้ายตามไปอยู่ด้วย
ตอนนี้ก็อยู่กันแบบสามคนเลยครับ
จริงๆผมก็ไม่ได้มีความสุขเลยนะพี่
แต่เพราะผมกลัวว่าจะเสียแฟนผมไปไง

ผมขอให้เขาเลือกนะว่าเขาจะอยู่กับผมหรือจะอยู่กับแฟนเก่า
แต่เขาก็บอกว่าตอนนี้ยังเลือกไม่ได้เขาขอเวลา
ผมเลยอยากปรึกษากับพี่อ้อยว่า
ผมควรจะรอต่อไปดีไหม หรือว่าผมควรจะเดินออกมาดี
จริงๆแล้วผมอยากให้เขาเลือกผมอะผมควรจะต้องทำยังไง
แล้วพี่ว่าที่ผมทำมาทั้งหมดแบบเนี้ย ผมโง่ไหมครับพี่?

มันมีแค่ยอมหรือไม่ยอมเท่านั้นแหละวันนี้
น้องรักเขาน้องเลยยอมแต่พี่ไม่ค่อยเห็นด้วยนะกับการไปอยู่
กระจุกตัวอยู่ในบ้านโอ้โหคนกลางคนเก่าก็อยากมี
คนใหม่ก็ยังอยากได้งั้นอยู่ด้วยกันไปแบบนี้เลยละกันสา
ชุมนุมพี่ว่ามันทรมานหัวใจของทุกฝ่ายมากเกินไปอะค่ะน้องอย่าลืมนะ
รู้จักเขามาแค่สองเดือน ระยะเวลาสองเดือนเหมือนที่พี่อ้อยบอกละค่ะ
เรากำลังหันมุมที่สวยที่สุดเข้าหากันแต่สองเดือนของน้องคือสองเดือนที่รู้ว่า
อ้าวเขาไม่ได้เคยเลิกกับคนเก่านะจ๊ะเพราะฉะนั้นหมายความว่าเขาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเราด้วยการหลอกค่ะ
แล้วคิดดูนะความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นด้วยการหลอกมันเป็นความสัมพันธ์ที่ต่อจากนี้เป็นต้นไป
น้องจะเชื่อใจอะไรได้อีกความเชื่อใจสร้างไม่ง่ายทำลายไม่ยากค่ะ
และถ้าคนคนหนึ่งทำลายความไว้วางใจไปแล้วมันยากเหลือเกินที่จะเรียกคืนหรือว่าสร้างขึ้นมาใหม่
ต้องใช้เวลานานกว่านั้นเยอะเลยอะคบกันแค่สองเดือน
วันนี้เราเพิ่งรู้ว่าเขาไม่เคยเลิกกันแปลว่าเราคือมือที่สามที่ถูกหลอกมานะคะ
แล้วการที่เราอยู่ด้วยกันในบ้านและเขาพูดว่าอืมก็ยังเลือกไม่ได้
ทำไมเราถึงให้สิทธิ์คนทรยศเป็นคนเลือกก่อนนะคะ คนซื่อสัตย์อย่างเราไม่มีสิทธิ์เลือกหรือ
แค่การที่เราถามว่าตกลงเขาเลือกใคร และเขาบอกว่าเลือกไม่ได้
พี่ว่านี่คือคำตอบที่เสียงดังฟังชัดที่สุด แสดงว่าเขาเห็นความสำคัญของคนนั้น
ไม่ต่างจากเห็นความสำคัญเราเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ว่าน้องก็มีสิทธิ์เลือกนะ
เลือกว่าเธอจะได้เป็นแฟนฉันต่อไปไหมถ้าคนเก่ายังอยู่ในใจ
แล้วเขายังดึงคนใหม่เข้ามาเจ็บพี่ว่าเราไม่ควรเข้าไปเจ็บกับเรื่องราวนี้
ระยะเวลาสองเดือนมันยังไม่ใช่เวลาระยะยาวนานที่ความผูกพันจะฝังแน่นจนกระทั่งท
ถอนตัวไม่ขึ้นหรือถอนตัวไม่ได้นะคะเคยมีคู่รักหรือคู่สมรสที่เขาอยู่กันแบบยี่สิบปีสามสิบปีและเพิ่งรู้ว่าอ้าวสามีนอกใจเขายังถอยออกมาได้เลยแล้วเราล่ะคะจริงๆแล้วเพิ่งเริ่มต้นสองเดือนเองน้องพูดว่าน้องไม่อยากเสียเขาไป
พี่ว่าจริงๆแล้วว่าน้องยังไม่ได้เข้ามาเลยด้วยซ้ำ
สองเดือนนั้นคือการหลอกลวง เราอยู่กับความฝันฝันเพ้อเพ้อที่เขาหลอกอะค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่รู้เหมือนกันถ้าเป็นไปได้นะเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วออกมาเถอะ
น้องคงไม่ได้อยากมีค่าแค่การเป็นวิตามินรวมกับใครละมั้งและถ้าเกิดผู้หญิงคนนึง
ผู้ชายคนนี้ก็อยากกอดแล้วก็ไปให้ผู้ชายอีกคนหนึ่งกอดได้
น้องว่าผู้หญิงคนนี้ควรค่ากับความรักของเราหรือเปล่า
จริงเรื่องของแฟนเก่าเนี่ยเป็นเรื่องที่มันมีคำถามส่งเข้ามาให้พี่อ้อยเยอะมากเลยนะคะ
แล้วมันก็จะวนอยู่กับเรื่องนี้ค่ะเพราะการเลิกกันไม่ได้แปลว่าเลิกรัก
และบ่อยครั้งที่คนใหม่กลายเป็นคนที่เจ็บอยู่เพียงผู้เดียวเพราะกลายเป็นคนที่เขาใช้เป็นคนคั่นเวลา
ยังไงก็ตามเป็นกำลังใจให้นะคะและขอบคุณที่น้องส่งคำถามเข้ามาด้วย
พี่ว่าคำถามของน้องน่าจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายๆคนที่กำลังเป็นคนใหม่
ให้เขารอคบคบกันต่อไปและมีเงาของคนเก่าทาบอยู่ที่ตัวเราอยู่แทบจะตลอดเวลา
อี พี ต่อไปค่ะเป็นความรักอีกแบบหนึ่งซึ่งหลายคนเจอ
โดยเฉพาะยุคโซเชียลค่ะความรักที่โลกของความเป็นจริงก็ดูเหมือนจะมีเรานะ
แต่เราไม่สามารถไปอยู่ในโลกโซเชียลของเขาได้เลย
เคยพูดเสมอค่ะ รักกันไม่จำเป็นต้องประกาศบอกใคร แต่อย่าถึงขั้นซ่อนไว้จนไร้ตัวตน
เพราะมันงงเหมือนกันว่าทำไมการเป็นแฟนเรามันน่าอายถึงขนาดที่บอกใครไม่ได้เลยหรือว่าเรารักกัน
ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจ